แปลกเหมือนกันแปลกจนชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยตกใจแล้วฮือฮาสิคะ
พาคุณผู้ชมไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ค่ะอยู่ที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
จุดนี้คือบ้านแม่ตำบุญโยงนะคะไปที่ปั๊มเนี่ยไม่ได้ไปเติมน้ำมัน
แม้ว่าวันนี้มันจะลดราคาแล้วก็ตามนะ ลดแล้วค่ะ ตอนนี้ลดแล้วนะ
แต่สิ่งที่ไม่ลดเลยก็คือความน่าสนใจสนใจอะไรล่ะ
คุณดูป้ายป้ายสถานีปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บ
คุณจะเจอรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่ เนี่ยอยู่ตรงข้างล่างตรงขอบมันอะ โอ้โห
โอ้โหซูมเข้าไปนะคุณผู้ชมจะเห็นเลยดูดิ
ชาวบ้านบอกไม่เคยเจอพึ่งหลวงทำรังขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ดูเพราะว่าอะไรคะแสงมันสะท้อน อยู่ข้างล่างเนี่ย อ๋อนี่เห็นแล้ว
เห็นไหม ป้ายก็ว่าใหญ่แล้วรังพึ่งหลวงก็ใหญ่ไม่แพ้กัน
คือปกติชาวบ้านบอกมักจะเห็นพึ่งมันทำรังที่ต้นไม้บ้างเอ่ยนะคะ
หรือว่าบ้านคนอะไรทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญมันจะไม่ทำรังในที่ที่
อากาศร้อนหรือว่าโดนแสงแดดแรงแต่เนี่ยมาทำรังตรงป้าย
ป้ายปั๊มน้ำมันสูงสูงใหญ่ใหญ่แบบเนี้ยค่ะ เออ
เนี่ยสูงประมาณสักยี่สิบเมตรได้คุณว่ามันเสี่ยงไหมล่ะ
สูงแถวตรงนั้นอะแดดส่องทั้งวันด้วย
กันว่ามันผิดธรรมชาติแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นมาแบบนี้มาให้โชคใช่ไหมล่ะ
ชาวบ้านเขาก็หาวิธีวิเคราะห์วิจารณ์กันไปต่างนานา
แล้วจะไปพิจารณาซื้อสิ่งที่จะนำโชคนำลาบมาให้ในงวดต่อไป
ว่ากันอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครไปทำอะไรมันนะคะก็
คือปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นในเมื่อมันยังไม่ได้กระทบต่อการดำรงชีวิตของเรา
แต่ว่ามันแปลกดี แต่มันอยู่ที่สูงเนอะ สูงมากเลยไม่รู้ถ้าจะขึ้นไปแบบว่าทำยังไงอะ โอ้ สูงเนอะ
นั่นน่ะสิ คงต้องปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้น ใช้แบบรถกระเช้าไปอย่างเงี้ย
อย่าไปรบกวนเขาเลย เขาไม่รบกวนเราเราก็ไม่รบกวนเขา เขาอยู่ที่สูง